คุณนะมารุมล้อมรอปภ.
ผู้ชายคนหนึ่งถอดเสื้อมาโมโหหัวร้อนเลยแล้วก็เหวี่ยงอุ้ ยเหวี่ยงพี่รปภเสื้อเหลืองเนี่ยจนล้มกับพื้นและเตะก้านคอเตะศีรษะไปกี่ครั้งคุณดูสิ จนพี่รปภเสื้อเหลืองเนี่ยแน่นิ่งไปแล้วนะฮะ โอ้โอ้โ ฮอื้อฮือ
แล้วมีคนอื่นเนี่ยเห็นไหมคนเสื้อขาวอีกคนที่สะพายกระเป๋าเนี่ย
ถือปืนขึ้นมายิงขึ้นฟ้าเนี่ย
ส่วนคนอื่นก็คอยคุมเชิงนะฮะ
กลัวเหลือเกินว่าผู้ชายถอดเสื้อเนี่ย
จะมาเตะซ้ำกระทืบซ้ำพี่รอปภเขา

แต่เป็นเหตุการณ์ที่กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้นะครับ

ในพื้นที่ตำบลสำนักบกอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
คุณดูสิทั้งอุกอาจทั้งโหดร้ายมากนะ
ทำจนเขาแน่นิ่งไปเลยนะฮะ

ก็เดินหนีจากจุดเกิดเหตุนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา

นั่งมึนงงแบบนี้
นะครับนี่คลิปมีเท่านี้คุณผู้ชมฮะ
หลังเกิดเหตุนะครับรอปภผู้เสียหายก็คือนายธนงศักดิ์บุญเกิดอายุ สี่สิบสี่ ปี
เข้าแจ้งความไว้ที่สพเมืองชนบุรี
พร้อมกับให้ดูร่องรอยบาดแผลที่ศีรษะแล้วก็ข้อศอกขวา

ชนวนเหตุครั้งนี้ที่ผมเป็นรอปภแล้วถูกมารุมแบบนี้นะครับ
มาจากที่ผมยิงหนังสติ๊กครับ
ผมยิงหนังสติ๊กไล่หมาไม่ให้หมามันเข้ามาในหมู่บ้าน
ผมก็คอยสอดส่องดูแลพอหมาจรจัดมันจะเข้าหมู่บ้าน
เดี๋ยวมันจะไล่ไม่ไปผมก็ยิงไว้ก่อนเลย

มันลอยไปถึงร้านขายก๋วยเตี๋ยวรถเข็นขายบะหมี่อยู่เนี่ยนะฮะ
ที่อยู่หน้าหมู่บ้านห่างไปประมาณสามร้อยเมตรเลยคุณนะ
โดยที่ผมเองก็ไม่รู้ตัวว่าลูกหินที่ผมยิงไปเนี่ย
ไปโดนร้านก๋วยเตี๋ยวร้านบะหมี่นะครับ
อีกฝ่ายก็เดินมาเลย คุณ กลุ่มของ เจ้าของ ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไม่รู้ว่า บังเอิญเห็น ก็ได้ อืม
เดินมาถามเลยเฮ้ยยิงร้านกูทำไมรปภบอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจพี่ผมขอโทษครับก็เลยคิดว่าน่าจะจบกันไปแล้วอันนั้นขอโทษไปแล้วแมตช์หนึ่งนะจนกระทั่งกลางดึกนะอีกฝ่ายเนี่ยพาพวกมาอีกสี่

ห้าเนี่ยนะฮะนี่คนถอดเสื้อกระชากตัวผมออกจากป้อมรอปภทันทีผมล้มคว่ำเลยหัว
เตะก้านคอโดนเตะหัว
แล้วก็มีคนหนึ่งยิงปืนแต่จำไม่ได้ว่ากี่นัดนะครับ
ยืนยันเรื่องนี้ผมไม่ยอมความเด็ดขาดนะครับ
ว่าผมไปยิงเนี่ยถือก่อนมาถือก้อนหินขึ้นมา มาให้ผมดูผมยิง
มึงยิงร้านกูทำไมมึงมีอะไรนักหนาเป็นมีปัญหาอะไรกับกูนักหนา
เชิงหาเรื่องผมครับท้าตีท้าต่อยผม หลังจากนั้น
อีกสักพักผมก็ขับรถกลับมาที่ป้อมครับ
ไม่แน่ใจครับตรงนี้ ผมตอนนั้นผมฟุบอยู่ครับชาเบอร์อยู่ครับ
ไม่รับคำขอเอ่อ ต้องไปคุยกันที่ศาลนะครับผมก็ต้องสู้คดีให้ถึงที่สุดครับ เนี่ยฮะ
พี่รอปภบอกแค่หนังสติ๊กยิงหมา
โอ้โหไม่น่ามาก่อเหตุรุนแรงกับเขาแบบนี้เลยนะคุณนะ
เขาก็มีศักดิ์ศรีความเป็นคนเหมือนกันนะฮะ
ทีนี้เราก็ไปคุยกับลูกบ้านนะลูกบ้านต่างก็เปิดเผย

แถวนี้หมาจรจัดมันเยอะนะครับ
และทีนี้รอปภก็ทำหน้าที่แค่การยิงหมาเท่านั้นเอง
อันนี้ลูกบ้านคนหนึ่งเปิดเผยบอกว่าโอ้โหรอปภเขาไม่ผิดนะ
เขาแค่ยิงหมาแต่อาจจะยิงหนังสติ๊กไปแล้วมันไปไกล
ถ้ามันไปถึงร้านแล้วทำให้ร้านบะหมี่เสียหาย

ทางภูมิกับการสพเมืองชมบุรีเปิดเผย
จากการตรวจสอบของชุดสืบสวนสอบปากคำต่างนานาเนี่ย
เพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันมากกว่า
เพราะรอปภนั้นเอาหนังสติ๊กยิงหมาเท่านั้น
ไม่ได้มีเจตนาจะยิงใส่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ตอนนี้รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วนี่นะฮะ
ขอให้มามอบตัวนะโดยเฉพาะใครบ้างคุณ
คนที่ไปเตะรอปภนะคุณนะ
เหวี่ยงเขาจนคว่ำเตะเขาจนหงายจนสลบเนี่ยนะฮะ

อาวุธปืนคนสะพายกระเป๋าสีดำเนี่ย

เพราะว่าลูกบ้านเองชาวบ้านเองก็ได้ยินเสียงปืนนะ

ก็ข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น

รวมถึงจะตรวจสอบด้วยว่าปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ย
มันเป็นปืนเถื่อนปืนผิดกฎหมายหรือไม่อย่างไรนะครับ ค่ะ